ประกาศขายบ้านที่คุณพลอยพลอยพันธ์และลูกอาศัยอยู่
ก็เลยนี่แหละค่ะเป็นเหตุให้คุณพลอยเข้าใจผิด

เพราะว่าเธอแล้วก็ลูกนั้นยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่นะคะ
ล่าสุดเลยเพื่อไม่ให้เรื่องนั้นลุกลามบานปลายค่ะ
คุณพ่อลูกสองได้ออกมาชี้แจงความบริสุทธิ์นะครับ
พร้อมทั้งแจ้งความเอาผิดมือดี
ที่มีการประกาศขายบ้านหลังดังกล่าวผ่านทางเว็บไซต์หนึ่ง
ที่สอนอทองหล่อเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์
และไม่ทราบว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
เชื่อเลยว่าภรรยาจะเข้าใจแล้วก็จะสบายใจขึ้นนะคะ
หากทราบว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะไล่เธอและลูกออกจากบ้านแน่นอนค่ะ